กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมนายศักดิ์สยามชิดชอบ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมนาคม

ท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิก

สุขสินธารานนท์นะครับ

ผมสรุปได้ว่ามีเพียงสี่ประเด็นนะครับ

ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับที่ดินของการรถไฟ
ที่เขากระโดงนะครับ
ประเด็นที่สองก็คือประเด็นเรื่องของ
การขายหุ้นของหจกบุรีเจริญ
ว่าเป็นนิติกรรมอำพรางนะครับ

ก็เป็นประเด็นที่มีการกล่าวหาว่ามีการจัดงบประมาณ

คือกรมทางหลวงกับกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
ไปที่จังหวัดบุรีรำมากผิดปกตินะครับ

ก็คือประเด็นของการวางแผน
ว่าเป็นการลงทุนโครงการที่ซ้ำซ้อน

คือประเด็นเรื่องที่ดินที่เขาคโรงนะครับ

การรถไฟเนี่ยทำไมไม่มีการเพิกถอนโฉนด
ทั้งที่มีคำพิพากษาแล้ว
เป็นการจงใจไม่ให้ความร่วมมือกับกรมที่ดิน
แล้วทำไมจึงไปฟ้องสารปกครองนะครับ

ที่ดินเขาตะโกงเนี่ยเป็นที่ตั้งของ
ตระกูลชิดชอบบริษัทที่ตั้งในพื้นที่มีความสัมพันธ์กับผมนะครับ

รถไฟเนี่ยต้องรีบเอาที่ดินที่เขากระโดงคืนมาโดยเร็ว
ผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ประเด็นที่มีการอภิปรายนั้นเนี่ยนะครับ
ก็ต้องเรียนว่าเป็นประเด็นที่
ได้เคยหยิบยกขึ้นมาอภิปรายหลายครั้งแล้วนะครับ

ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วนะครับ
มีข้อพิพาท ระหว่างหน่วยงานของรัฐ
กับพี่น้องประชาชนในบริเวณนั้นเนี่ย
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์ของหน่วยงานของรัฐ
นะครับคือกรมที่ดิน และการรถไฟแห่งประเทศไทย
ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง
ผมขอยืนยันนะครับกับท่านประธานสภาไปยัง
ท่านสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรนะครับว่า
ผมไม่เคยแทรกแซงการทำงานของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับ
และ นะครับยังมีการสั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในที่ดินดังกล่าวเนี่ย
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายมาโดยตลอด
ผมเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าสิ่งที่ผมได้มอบให้การรถไฟเนี่ย
ก็คือการเมืองทุกอย่างเนี่ยต้องทำภายใต้ระเบียบกฎหมายและหลักธรรมาภิบาล
เรื่องนี้นะครับก็มีรายละเอียดที่เคยอภิปรายไปหลายครั้งแล้วเนี่ยนะครับ
เพื่อจะไม่ให้เป็นประเด็นที่ซ้ำนะครับแล้วก็เสียเวลาสภาผู้ทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ
ข้างรูปภาพได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้เคยชี้แจงนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่จากการอภิปรายนะครับไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ก็มีห้าประเด็นนะครับที่ผมอยากจะเรียนชี้แจง
ประเด็นแรกนะครับ ต้องเรียนว่าผมยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่ง ผมได้ชี้แจงไปแล้วเนี่ย
ผมเป็นเพียงผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่ เพราะทุกอย่างต้องอยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์แล้วนะครับ
และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
สำหรับประเด็นที่สองนะครับคือการกล่าวหาว่าผมเนี่ยแทรกแซงการทำงานของหน่วยงานในสังกัดคือการรถไฟเนี่ย
ผมยืนยันครับว่าผมได้สั่งการนะครับว่าการทำงานของการรถไฟนี่ต้องให้ยึดหลักการดำเนินการตามกฎหมาย
และหลักธรรมภิบาลอย่างเคร่งครัด นะครับเราก็จะต้องมีการ ดำเนินการในสิ่งที่ กำกับดูแลอย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นผมถึงได้มีการแต่งตั้งนะครับคณะทำงานเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์การบริหารพื้นที่ นะครับให้สอดคล้องกับแผนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
นอกจากนั้นนะครับ ในหนังสือสั่งการ ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย ก็ได้ลงนามสั่งการให้การรถไฟนะครับ
ดำเนินการการแก้ไขปัญหาการที่ดินรถไฟเนี่ยบริเวณเขากระโดง แล้วก็ให้มีการติดตามความก้าวหน้า และดำเนินการตามกฎหมายและหลักธรรมอภิบาลอย่างเคร่งครัดนะครับ
แล้วก็ให้ปฏิบัติด้วยความเท่าเทียมเสมอภาคและก็โปร่งใส นะครับซึ่งก็มีการลงนามในเอกสารอย่างที่ปรากฏในภาพนะครับที่แสดงต่อสภาแห่งนี้
ส่วนประเด็นที่สามนะครับ เป็นประเด็นที่ผมได้เคยอภิปรายนะครับ ตอบคำอภิปรายในการอภิปรายที่ผ่านมาแล้วนะครับว่า ในฐานะที่หน่วยงานการรถไฟนะครับ เป็นหน่วยงานของรัฐ
การที่จะให้รถไฟไปฟ้องร้อง กับประชาชนที่มีเอกสารเสร็จ ที่ออกโดยชอบนะครับโดยหน่วยงานของรัฐเช่นกันเนี่ย เป็นการไม่เป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่สิ่งที่การรถไฟจะต้องดำเนินการ ซึ่งก็เป็นการดำเนินการโดยมาตรฐานปกตินะครับ ก็คือ ต้องมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงก็คือการพิสูจน์สิทธิ์ก่อน
ซึ่งขณะนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าการรถไฟเนี่ย เชื่อว่านะครับการออกเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินมีความคลาดเคลื่อน
จึงขอให้กรมที่ดินเนี่ยพิจารณาตามกรอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ เพื่อเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกทับซ้อนในที่ดินของการรถไฟ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับต้องเรียนว่า ขณะนี้เนี่ย ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มี คำร้องไปที่ศาลปกครองนะครับเพื่อให้มีกระบวนการในการวินิจฉัยในเรื่องนี้
ถามว่าทำไมนะครับการรถไฟต้องฟ้องต่อศาลปกครองทำไมไม่ฟ้องต่อศาลฎีกา ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางการรถไฟได้รายงานครับว่าการที่ฟ้องศาลปกครองกลางนั้นเนี่ย
ศาลปกครองกลางสามารถมีคำสั่ง ให้เพิกถอนที่ดินทั้งแปลงตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา หกสิบเอ็ด ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว
เกิดความรัดกุมนะครับซึ่งจะทำให้ไม่มีที่ดินส่วนใดส่วนหนึ่งตกหล่น รวมทั้งระยะเวลาในการพิจารณาจนเสร็จสิ้นกระบวนการ มีเพียงสองศาลนะครับก็คือชั้นศาลปกครองกลางและศาลปกครองสูงสุด
เรื่องนี้นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ดำเนินการใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ ยื่นฟ้องกรมที่ดินในฐานะนายทะเบียนต่อศาลปกครอง ซึ่งขณะนี้นะครับก็ต้องเรียนว่า ทางศาลเนี่ยนะครับได้มี คำนะครับวินิจฉัยรับคำร้องไว้พิจารณาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาของศาลซึ่งเป็นกระบวนการยุติ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นหลักสำคัญนะครับในการปกครองประเทศเนี่ยหนึ่งในอำนาจอธิปไตยของเราเนี่ย ก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการพิจารณาของศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องรอนะครับคำวินิจฉัยของศาลว่าจะให้ดำเนินการอย่างไร ถ้าศาลวินิจฉัยออกมาอย่างไรก็ปฏิบัติไปตามนั้น นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ อยากจะ เรียนนะครับให้ต้องพึงระวัง

ที่มีท่านสมาชิกเนี่ย อภิปรายพาดพิงถึงบุคคลที่ผมเคารพที่สุดในชีวิตนะครับ ก็คือคุณพ่อของผมคือท่านชัยชิดชอบซึ่งวันนี้ ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อของผมเนี่ย เคยเนี่ยไปเช่าที่ดิน ต้องเรียนครับว่าที่ดินที่คุณพ่อไปดำเนินการเนี่ย เป็นที่ดินของการรถไฟจริงนะครับแต่เป็นเป็นคนละแปลง

หมายเลขที่สามสี่หกหกเนี่ยจะมีเนื้อที่เจ็ดไร่หนึ่งงาน ห้าสิบห้าจุดแปด ตารางวา ตามภาพก็เป็นสีเขียวนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกันและมีการยื่นออกเอกสารสิทธิ์จากกรมที่ดิน มีการรับรองแนวเขตจาก ผู้ที่มีสิทธิ์ข้างเคียงนะครับซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ของการรถไฟไปรับรองแนวเขตให้ด้วย นอกจากนั้นนะครับก็ขอเรียนครับว่า ในคำอภิปราย
เป็นเรื่องของการที่จะ ใช้ นะครับสำหรับ ยืนยันสิทธิ์ของการรถไฟใน ที่ดินแปลงที่ เป็น แปลงที่อยู่ในคำพิพากษาเท่านั้น
แต่ไปยืนยันกับบุคคลภายนอกถ้ามีบุคคลภายนอกเนี่ยมาอ้างสิทธิ์ในที่ดินแปลงที่ ได้มีคำพิพากษา
แต่ไม่นะครับสามารถที่จะนำไปใช้นะครับในการที่จะบังคับกับที่ดินแปลงอื่น
ที่ไม่ได้อยู่ในคำพิพากษานะครับอันนี้เรียนเพื่อเกิดความเข้าใจ
อีกกรณีหนึ่งนะครับในเรื่องที่ดินที่เขากระโดงเนี่ยนะครับก็มีการกล่าวหาว่าผมเนี่ย
ไป สั่งการนะครับไปหน่วงเวลาไม่ให้มีการดำเนินการในการบังคับใช้
ในกรณีที่มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับให้มีการดำเนินการกับที่ดินของนายเอ
ผมต้องเรียนครับว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยการรถไฟเนี่ยได้มีการดำเนินการตามกระบวนการนะครับ
คือต้องมีการสืบทรัพย์สินของนายเอนะครับมีการตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
ขณะนี้นี่อยู่ในระหว่างในการดำเนินการของกรมบังคับคดีนะครับซึ่งการรถไฟก็ต้องรอนะครับ
ทั้งหมดนี่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการนะครับไม่มีการละเว้นหรือเลือกปฏิบัติกับใครนะครับ
ครับทั้งหมดก็เป็นประเด็นของเรื่องเขากระโดงนะครับซึ่งก็ขอเรียนต่อท่านประธานสภานะครับไปยังท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนประเด็นที่สองนะครับที่ได้มีการอภิปรายถึงผมก็คือเรื่องประเด็นการขายหุ้น ของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญว่าเป็นนิติกรรมอำพรางนะครับ

เรื่องนี้นะครับ มีการซื้อขายกันจริงครับ กับ คุณสุภวัฒน์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนของผม ตั้งแต่วันที่สิบหก มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ได้มีการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะค
มีหลักฐานยืนยันจาก ธนาคารธนชาติสาขาบุรีรัมย์
ซึ่ง ถ้าท่านสมาชิกจะได้ดูเนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งขวาของภาพนะครับที่ ทำกรอบสีแดงไว้เนี่ย
มีการโอนเงินจำนวนสามครั้งครับ ครั้งแรกนะครับวันที่สอง เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนเงิน สามสิบห้า ล้านบาท
โอนเงินจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทอง
นะครับ ครั้งที่สองนะครับวันที่ห้า เดือนกันยายนปีสองพัน
เป็นเงินจำนวนอีก สามสิบห้า ล้านบาท
ก็โอนจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทอง
ผู้โอนก็คือคุณสุภวัฒน์นะครับ
ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามเนี่ยโอนเมื่อวันที่ห้านะครับเดือนมกราคมปีสองพัน
จำนวนเงินสี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาท
ก็โอนจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทองนะครับ
ผู้โอนก็คือคุณสุภวัฒน์นะครับ

รวมจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เอ่อ หนึ่งละ หนึ่ง หนึ่งร้อย สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านห้าแสนบาทนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นการที่ได้ได้เรียนกับท่านประธานไปยังสมาชิก
ว่ามีการดำเนินการการซื้อขายจริง
แล้วก็มีการไป จด
ในเรื่องของการ เปลี่ยน

กรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพัน

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ

นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่
ผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญไป
ไปดำเนินธุรกิจหรือดำเนินธุรกรรมอะไรเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของเขานะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสมาชิกมีข้อสงสัยอะไรก็คงต้องไปสอบถาม
จากทางหจก.บุรีเจริญนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเรียนต่อท่านประธานนะครับ
ไปยังท่านสมาชิกส่วนประเด็นที่มีข้อสักถามว่า
ทำไมการจด การซื้อขายหุ้นครั้งนี้จึงไม่ยื่นหลักฐาน นะครับ
ไปที่กรมพัฒนาธุรกิจ การค้าด้วยเนี่ยต้องเรียนครับ
ก็เป็นไปตามนะครับหลักเกณฑ์ของกรมพัฒนาธุรกิจนะครับ
การค้าว่า กรณีที่ต้องยื่นมีเรื่องเดียวครับ
ก็คือในกรณีที่มีการเพิ่มเงินลงทุนนะครับหรือว่าจดใหม่นะครับ
แต่ส่วนในกรณีที่มีการโอนหุ้นแล้วซื้อขายถูกต้องไม่ต้องยื่นนะครับ
อันนี้ก็ต้องเรียนแต่มีหลักฐานอย่างที่เห็นทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย
ผมเนี่ยก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญอย่างไรทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนเงินที่ได้รับจากการขายหุ้นนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับ
ที่จะนำไปใช้อะไรนะครับซึ่งก็คิดว่าคงไม่ต้อง มารายงานต่อ ท่านสมาชิกนะครับ
เกิดขึ้นในระหว่างที่ผมยังไม่ได้เข้าสู่ตำแหน่ง
แล้วนะครับตามกฎหมายก็ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินนะครับที่มีณขณะนั้นนะครับภายในสามสิบวัน
ซึ่งก็ได้แจ้งไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี เอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยปรากฏแล้วก็ประกาศอยู่แล้วนะ
โดยเปิดเผยนะครับจากทางปปชนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในข้อบังคับที่จะต้อง มาชี้แจงในกรณีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนครับว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่ ได้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับหจก.บุรีเจริญนะครับ
เรื่องถัดมานะครับ มีท่านสมาชิกได้ ตั้งประเด็นว่า งาน ของกระทรวงคมนาคมเนี่ยโครงการต่างๆเนี่ย
มีการประมูลงาน ที่เป็นลักษณะของการหัวประมูลเนี่ย ผมต้องเรียนครับว่า ไม่มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงและเป็นไปไม่ได้นะครับ
ผมตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้ให้นโยบาย กับข้าราชการของกระทรวงคมนาคมนะครับ
ในการปฏิบัติงานอยู่สี่ข้อครับหนึ่งนะครับ
ต้องปฏิบัติงานให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย
ต้องปฏิบัติงานให้เป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรี
ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักธรรมพระพิธีบาลนะครับ
และที่สำคัญที่สุดต้องรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นนะครับข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ว่ามีการฮั้วประมูลงานของกระทรวงคมนาคมเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ
เพราะว่า กระทรวงคมนาคมเนี่ยดำเนินการเนี่ยก็ใช้พรบการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
และการบริหารพัสดุภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ นะครับ
ซึ่งดำเนินการโดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับ
ก็เป็นหลักการปฏิบัติในการประมูลงานภาครัฐของหน่วยงานราชการต่างๆของทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับ
ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนะถ้ามีการหัวประมูลจริงนะครับ
ก็จะมีโทษนะครับ ในการที่จะ เป็นเรื่องของการผู้เสนอราคานะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเรียนว่า

ของหน่วยงานของกระทรวงการคลังทั้งหมดเนี่ย
ได้ยึดนะครับหลักของกฎหมายนะครับ
ระเบียบพัสดุโดยเคร่งครัดมาโดยตลอดครับ

ก็คือประเด็นในเรื่องของการที่มีการกล่าวหานะครับ
ว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ย
โดยผมเนี่ยมีการจัดงบประมาณของกรมทางหลวงชนบท

ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์มากผิดปกตินะครับ

ในสิ่งที่ เราดำเนินการเนี่ยนะครับ
ในการจัดทำงบประมาณเนี่ย
ผมขออนุญาตที่จะชี้แจงดังนี้ครับว่า
เรื่องแรกเนี่ยก็คงจะต้องพิจารณานะครับ
ในเรื่องการขอตั้งงบประมาณที่มีการดำเนินการของ
กระทรวงคมนาคมในเรื่องของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
ผมขออนุญาตนำเสนอนะครับเป็นภาพกราฟนะครับ
ย้อนหลังสักสิบปีนะครับตั้งแต่ปีงบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ยังไม่มีการจัดสรรงบประมาณนะครับ
เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้า
ของสภาผู้แทนรัศดรอยู่
จากกราฟนะครับท่านจะเห็นนะครับว่า
การของงบประมาณของกระทรวงคมนาคมเนี่ย นะครับ
เราขอไปมากนะครับทุกปีนะครับจากในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ย
แต่จะได้รับการจัดสรรเพียงไม่เกินหนึ่งในสาม นะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า
มันมีทั้งเรื่องของการจัดตั้งงบประมาณที่เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับ
ที่เป็นงบผูกพันมีทั้งเรื่องของการจัดตั้งงบประมาณโครงการขนาดเล็กที่เรียกว่างานปีเดียว
การพิจารณาเนี่ยนะครับจัดสรรงบประมาณเนี่ย
ก็กรมทางหลวงเนี่ยกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
จะเสนอโครงการที่มีความพร้อม ในการดำเนินการและมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ
ซึ่งมีการตรวจสอบแล้วก็ศึกษามาอย่างดีแล้ว
มาที่กระทรวงนะครับกระทรวงก็จะมีคณะทำงาน ในการที่จะดูเรื่องนี้นะครับ
ตั้งแต่ท่าน รองปลัดที่ดูคลัสเตอร์นะครับแล้วก็ท่านปลัดกระทรวง
ก่อนที่จะเรื่องจะมาถึงผมนะครับแล้วผมก็จะพิจารณานะครับสอบถามว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ความจำเป็นหรือไม่
จึงได้ลงนามนะครับเสนอไปยังสำนักงบประมาณเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนและหลักเกณฑ์ที่สำนักงบประมาณกำหนด นะครับ
เรื่องนี้ต้องเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการนะครับ
ไม่ได้มีเรื่องของการที่จะสามารถไปสั่งให้ได้นะครับว่าจะต้องลงตรงนั้นลงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ขอเรียนผ่านท่านประธานนะครับไปยังท่านสมาชิก
มีการกระจุกตัวนะครับ
ก็ต้องเรียนว่าจริงแล้วนะครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
มีงบของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
ไป ดำเนินการในพื้นที่เนี่ย
ก็ถ้าเปรียบเทียบย้อนหลังสักสิบปี

ภาพกราฟเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับ
ว่าไม่ได้มีงบประมาณอะไรที่มากกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับ

ก็จะเห็นกราฟนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย จังหวัดอื่นๆเนี่ยได้รับงบประมาณจัดสรรมากกว่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สำหรับนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ นะครับให้เห็นนะครับชัดเจนว่างบประมาณเนี่ยที่สูง ขึ้นเนี่ยในห่วงท้ายๆ
ก็ต้องเรียนที่ผมเคยได้กราบเรียนใน วาระของการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วนะครับว่า
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาเนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงทางภาคอีสานเนี่ย
ได้รับการจัดสรรงบประมาณน้อยนะครับก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะครับความเหลื่อมล้ำนะครับในการพัฒนา
ซึ่งก็เคยเรียนแล้วครับว่าจังหวัดบุรีรัมย์จริงๆมีการพัฒนาโดยภาคเอกชน
ซึ่งก่อให้เกิดการสร้างงานนะครับการท่องเที่ยวการเดินทางมากมาย
ซึ่งก็จะมีการดำเนินการในการที่จะต้องสร้างระบบการคมนาคมเนี่ย
เพื่อไปรองรับในสิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นก่อนจากที่ผมจะมาด้วยซ้ำไป
มีคำถามต่อไปครับว่า เมื่อเอางบประมาณเนี่ยจัดสรรไปที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ก็ไปกระจุกตัวอีกนะครับเรื่องนี้ต้องเรียนว่าไม่จริง
นะครับ เพราะจริงๆเนี่ยถ้าจะดูจากผังนะครับ ซึ่งผมเรียนนะครับว่านี่เป็นผังนะครับที่เอา โครงการ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รวมถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าได้รับการอนุมัติจากสภาเนี่ยนะครับ
มาพล็อตนะครับลงพื้นที่ในเขต จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ก็จะเห็นว่ามีการกระจายตัวทั้งจังหวัด
ไม่ได้มีการกระจุกตัวอย่างที่ท่านสมาชิกได้นำข้อมูล มาอภิปรายในสภา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจะเห็นว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับได้พิจารณา
นะครับการจัดสรรงบประมาณต่างๆเนี่ยโดยคำนึงถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
นะครับแล้วก็ความเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ส่วนอีกประเด็นนะครับว่ามีการดำเนินการในลักษณะของการแบ่งซื้อแบ่งจ้าง
ในโครงการต่างๆของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
ผมต้องเรียนว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เราเนี่ยมีปัญหานะครับในเรื่องของงบประมาณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาดำเนินการงบประมาณเนี่ย
หลังจากที่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยโครงการขนาดใหญ่เนี่ยทำไม่ได้
ทำได้น้อยมากนะครับอย่างเช่นปีสองพันห้าร้อย หกสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย
โครงการขนาดใหญ่ของกระทรวงคมนาคมไม่ได้รับการพิจารณาเลยนะครับ
แล้วถูกจัดไปอยู่ในการกู้เงินนะครับโครงการที่จะต้องกู้เงิน
ซึ่งก็ได้รับการพิจารณามาแค่สามโครงการ
ก็คือโครงการขยายนะครับส่วนต่อขยายมอเตอร์เวย์
หมายเลขเจ็ด นะครับช่วงจากมาตาพุธนะครับไปที่ อุตภเปา
ได้ดำเนินการเรื่องนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้า
อีกสองโครงการนะครับก็คือโครงการก่อสร้างสะพานข้าม
เกาะลันตาที่จังหวัดกระบี่ แล้วก็โครงการนะครับก่อสร้างสะพาน
ข้ามทะเลสาบสงขาแห่งที่สามจากจังหวัดพัทลุงไปที่เกาะใหญ่
จังหวัดสงขลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีความจำเป็นที่ทาง
กรมทางหลวงกรมทางชนบทเนี่ยต้องมาบริหารงบประมาณโดยการที่ขอ
งบประมาณเป็นเรื่องของการก่อสร้างเพียงปีเดียว
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าจะเป็นโครงการขนาดเล็กนะครับ
ไม่สามารถทำเป็นโครงการขนาดใหญ่
ก็เป็นเรื่องที่เรียนให้เห็นนะครับส่วนกรณีที่อยากจะเรียนท่านประธานยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ว่าในเรื่องของการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
ก็ได้ใช้การบริหารตามระเบียบพัสดุ
ซึ่งนะครับต้องเรียนนะครับว่าการดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ
ก็ได้ยึดมั่นในเรื่องระเบียบกฎหมายตลอด
แล้วก็มีการ ตั้งประเด็นว่าเนี่ยน่าจะเป็นการหัวราคาหรือไม่อย่างจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
ต้องเรียนครับว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าจะดูจากตารางนะครับที่ดูว่ามีใครเนี่ยเป็นผู้ประมูลงาน
แล้วได้เป็นผู้รับจ้างเป็นคู่สัญญากับทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ย
จะมีถึง สามสิบห้า บริษัทนะฮะ
ซึ่งอย่างนี้เนี่ยก็ถามเหมือนกันครับว่า
ถ้ามีการฮั้วประมูลจริงทำไมบริษัทที่ได้งานเนี่ยจึงมีมากถึง สามสิบห้า บริษัท
น่าจะมีเพียงหนึ่งบริษัทหรือสองบริษัทเท่านั้น
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องยืนยันครับว่า ผมเองนะครับได้สั่งการชัดเจนในเรื่องการดำเนินการตามระเบียบกฎหมาย
นะครับมติครม.แล้วก็กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ยได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเคร่งครัดนะครับ
ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับที่ขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสภานะครับแห่งนี้ก็คือเรื่องของ ประเด็น
ลงทุนเพื่อไกลครับเรื่องนี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ก็ท่าน สุรเชษฐ์นะครับประวินวงศ์วุฒินะครับ
ท่านเป็นผู้ตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการซ้ำซ้อนโครงการนะครับ
รถไฟทางคู่ความเร็วสูง และมอเตอร์เวย์นะครับซึ่งจะมีการแย่งปริมาณผู้โดยสารกันเองนะครับ
จะเกิดความขาดดุลทำให้รัฐต้องแบกรับภาระ นะครับ
เกิดหนี้สูงถึง ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ผลประโยชน์จะไม่ตกถึงประชาชนในระดับพื้นที่นะครับ
ควรจัดลำดับความสำคัญโครงการเน้นการพัฒนาเมือง และการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเมืองนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ย เอ็ม อาร์ แมป เป็นการเวนคืนที่ดินเกินความจำเป็นนะครับ
จะทำให้เกิดการลงทุนสูงอีกตามให้การอีกนะครับ
การคัดเลือกเส้นทาง แมป เนี่ย ไม่มีการใช้แบบจำลองมาประกอบพิจารณา
เป็นการเอื้อนะครับที่จะดำเนินการต่อจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่าสิ่งที่ เรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ต้องเรียนว่าจริงๆนะครับ แผนแม่บท เอ็ม อาร์ แมป เนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการ พูดนะครับเรื่องนี้มา นานพอสมควรนะครับ
ที่ท่านสสสุรเชษฐ์เนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านอีกท่านหนึ่งได้อภิปรายไว้เนี่ย
ผมคิดว่าท่านอาจจะ ยัง ไม่เข้าใจแนวคิดเรื่องนี้อย่างถูกต้อง
ถ้าท่านประธานจะทำได้นะครับว่าในการประชุมอภิปรายที่ผ่านมา ผมได้เคยนะครับ
เรียนเชิญท่านสสสุรเชษฐ์นะครับ ในที่ประชุมสภาแห่งนี้ว่า
อยากให้ท่านเนี่ยไปร่วมประชุม กันที่กระทรวงคมนาคมนะครับ
เพื่อจะได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและหารือร่วมกันกับผู้บริหาร และวิศวกรของกระทรวงคมนาคมนะครับ
ซึ่ง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีความรู้นะครับ
ก็เป็นนักเรียนทุนรัฐบาลที่ไปเรียนจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ทั้งในต่างประเทศและในประเทศ
มีความรู้ในเรื่องของ ระบบวิศวกรรมขนส่ง Transportation Engineering ดีนะครับ
ก็จะได้มีโอกาสได้สนทนานะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน
เพื่อทำให้เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการที่จะวางแผนพัฒนานะครับ
ในเรื่อง เอ็ม อาร์ Map นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็ยังไม่เคยไปสักครั้งนะครับ
อันนี้ก็อยากจะเชิญท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีเวลานะครับ
หลังการอภิปรายแล้วเนี่ยก็ไปช่วยกันดูนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทุกเรื่องเนี่ยเวลาเราวางแผนเนี่ย
มันต้องสามารถที่จะ contingency นะครับและปรับเปลี่ยนได้นะครับ
เพื่อประโยชน์เนี่ยจะได้เกิดต่อประเทศไทยนะครับ
เกิดต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งเรื่องนี้นะครับ
จริงๆเนี่ยนะครับเราเคยทำ Presentation เนี่ยครับ
นำเสนอหลาย แห่งหลายวาระนะครับ
แต่ว่าเพื่อไม่เสียเวลาสภานะครับ ผมก็คิดว่า ไม่ฉายดีกว่านะครับ
แต่ก็ขอให้ถ้าท่านที่สนใจเนี่ยนะครับ
ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับซึ่งเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ
ผมขอเรียนยืนยันกับท่านประธานอีกครั้งหนึ่งครับว่าแผนแม่บท เอ็ม อาร์ แมป ของรัฐบาลเนี่ย
มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือมุ่งเน้นแก้ปัญหาในอดีตนะครับ
และต้องการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศและประชาชนเป็นสำคัญนะครับ
สำหรับกรอบแนวคิดนะครับในการจัดทำแผนแม่บท เอ็ม อาร์ Map ของกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยพนักท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านได้กรุณานะครับ
เป็นผู้ที่จะมอบนโยบายเรื่องนี้มา
เราก็นำเรื่องนี้ไปประชุมแล้วก็ วางนะครับ action plan
เพื่อแปลไปสู่การปฏิบัตินะครับจะมีกรอบอยู่สามแนวทางด้วยกันนะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาของประเทศในระบบขนส่งนะครับที่มีมาในอดีต
ที่มีการพัฒนาถนนเข้าไปสู่ชุมชน
ทำให้เกิดการปะปนกันนะครับของรถหลายประเภทนะครับ
รถบรรทุกขนาดใหญ่เพื่อการขนส่ง
และรถส่วนบุคคลที่สัญจรในเมืองเนี่ยไปวิ่งร่วมกัน
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุและเกิดการพังเสียหายของถนนรัฐ
ซึ่งก็จะต้องใช้งบประมาณมาซ่อมบำรุงอีกนะครับเป็นจำนวนมาก
สองนะครับ เป็นการสร้างนะครับโอกาสสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
อย่างเป็นระบบ เพื่อเชื่อมนะครับภูมิภาค ต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับในอนาคต
เพื่อให้ประเทศไทยนะครับซึ่งทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็น
เป็นประเทศที่มีตำแหน่งที่ตั้งที่อยู่กึ่งกลางของ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งจะสามารถเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคได้อย่างแท้จริง
สามนะครับก็จะได้เป็นการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกต้อง
แก่ประเทศไทยอย่างเป็นระบบ ทั้งการแก้ปัญหาอดีตและป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
งบประมาณเนี่ยที่ท่านได้เอ่ยถึงว่า
จะต้องใช้เงินลงทุนประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท นะครับ
อันนี้ต้องเรียนว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการคำนวณแบบนั้นนะครับ
และการลงทุนมอเตอร์เวย์และทางรถไฟทางคู่นะครับ
ซึ่งทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยคิดนะครับมีแนวคิดว่า
ไม่จำเป็นต้องลงทุนพร้อมกัน นะครับและจำเป็นที่จะต้องมีการออกแบบ
และเวนคืนที่ดินพร้อมกันนะครับ แต่สิ่งทั้งหมดเนี่ยเพื่อป้องกันนะครับ
ไม่ให้เกิดปัญหาการแยกเมืองออกเป็นสองส่วนโดยไม่มีการเชื่อมของที่ดินทั้งสองฝั่ง
ซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับ
ในหลายพื้นที่อย่างที่เรารับทราบกันอยู่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะลงทุนนะครับ
ก็ต้องดูในเรื่องของ ความสามารถทางงบประมาณของรัฐนะครับ
ส่วนในเรื่องการลดการลงทุนของภาครัฐให้เหลือแค่ค่าเวนคืนที่ดินเนี่ย
ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนการพัฒนานะครับ
แล้วก็จะมีการพัฒนาเส้นทางเนี่ยนะครับ
แล้วก็ เพิ่มในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ รอบๆโครงการด้วยนะครับ
เพื่อให้มีรายได้นะครับมาสำหรับในการที่จะ ช่วยทำให้ต้นทุนต่างๆเนี่ยลดลง
เมื่อที่จะต้องคิดค่าบริการจากพี่น้องประชาชนนะครับ
คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ มีความจำเป็นและสำคัญมากนะครับซึ่งเรื่องนี้พระท่านนายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยท่านกำชับนะครับให้ความสำคัญเรื่องนี้มากก็คือ
ซึ่งได้มีการออกแบบนะครับให้มีท่าเรือน้ำลึกของทั้งสองฝั่งทะเล
นะครับ คือฝั่งอ่าวไทยก็อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ ฝั่งอันดามันอยู่ที่จังหวัดระนอง
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มีแนวคิดจากการที่ ดูลักษณะความได้เปรียบของประเทศไทยในตำแหน่งที่ตั้งนะครับ
และยุทธศาสตร์การขนส่งสินค้าทางเรือระหว่างประเทศ
ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องใช้การอ้อมไปที่ช่องแคบมะละกานะครับ
แล้วก็ขณะนี้ก็มีการประมาณการการคาดการณ์อยู่แล้ว
เรื่องนี้เนี่ยล้วนจะประสบปัญหาตั้งแต่เริ่มโครงการนะครับ
ซึ่งโครงการที่ดำเนินการเนี่ยเราเน้นในเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลัก
โดยมุ่งที่จะใช้งบประมาณจากงบประมาณแผ่นดินเพียงอย่างเดียวนะครับ
ซึ่งก็ทำให้องค์ประกอบต่างๆของโครงการเนี่ย เกิดขึ้นแล้วเสร็จไม่พร้อมกัน
นะครับบางองค์ประกอบมีการพัฒนาที่ล่าช้านะครับ
ทำให้ประสิทธิภาพนะครับในการที่จะดำเนินการโครงการนี้เนี่ย
เกิดการชะลอตัวหยุดชะงักไปมากนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับแลนบิดเนี่ยเราจะใช้วิธีการลงทุน
ทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน

เพื่อที่จะใช้ในการขนถ่าย

ไม่มีการแยกส่วนดำเนินการ
จะทำให้การดำเนินการเหล่านี้
เนี่ยนะครับกระจัดความเสี่ยงของภาครัฐ
ซึ่งความสำเร็จของการการนี้

จะใช้วิธีการดำเนินในลักษณะของ

ด้วยเงินงบประมาณของแผ่นดิน

และออกแบบในกรอบที่เรียกว่า

ก่อนที่จะ พนักท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะอนุมัตินะครับ
จะได้มีการออกเชิญชวนรถโชว์
นะครับให้กลุ่มนักธุรกิจและนักลงทุน
ผู้ประกอบการด้านโลจิสติก ทั้งใน

ในลักษณะที่เรียกว่า โครงการ ร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน
ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะต้องเปิดโอกาสให้นักลงทุนไทยนะครับเป็นหลัก
ซึ่งจะต้องเป็นองค์ประกอบหลักในการที่จะร่วมกับ นักลงทุนต่างชาติ

ความสำเร็จนี้นะครับจะสำเร็จไม่ได้
ถ้าเราไม่สามารถที่จะไปรถโชว์และแสดงถึงผลประโยชน์
ที่จะร่วมกันในการลงทุนระหว่างต่างประเทศกับประเทศไทย
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนให้กับ ท่านสภานะครับ
ไปยังท่านสมาชิกนะครับ
ซึ่งทั้งหมดก็คงเป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนนะครับชี้แจงในวันนี้
ก่อนจะจบนะครับก็ต้อง ขออนุญาตท่านประธานฝากเรียนเชิญท่านสุรเชษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้ามีเวลานะครับไปที่กระทรวงคมนาคมจะได้ไปหารือกันนะครับ
แล้วก็ ก็ต้องเรียนกับท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับผมนั่งฟังท่านสมาชิกเนี่ยนะครับได้อภิปรายกล่าวหาผมเนี่ยสี่ชั่วโมงกว่า นะครับ
ซึ่งข้อมูลก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินรถไฟ
เป็นเรื่องของ การนะครับ ขายนะครับ
หุ้นเนี่ยหจก.บุรีเจริญเนี่ยนะครับ
หรือว่าในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเนี่ย และ เอ็ม แอล แมป เนี่ย
ก็อยากจะให้ท่านสมาชิกเนี่ยได้ดูข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ
ก่อนนำมาอภิปราย นะครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้
เวลาที่อภิปรายไปแล้วเนี่ย กลับเรียนท่านประธานนะครับ
พี่น้องประชาชนเนี่ยรับฟังทั้งประเทศนะครับ
แล้วถ้าได้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสียหาย
กับหลายๆส่วนนะครับโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยมีการพาดพิง
ไปถึงบุคคลภายนอกซึ่งเขาไม่มีโอกาสมาชี้แจงในที่นี้นะครับ
ก็ขอเรียนกับท่านประธานอีกครั้งหนึ่งครับว่า
ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เป็นคำอภิปรายกล่าวหาผมนั้นไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นครับ

ท่าน สุรเชษฐ์ ก่อนอื่นเดี๋ยวผม ขอทำความเข้าใจก่อนนะครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบ
เพราะฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย เป็นการอภิปรายเพื่อตั้งข้อกล่าวหา
อย่างรุนแรงตามที่เราเขียนไว้ในยติ
เป็นการอภิปรายเพื่อจะลงมติชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีการท่านอย่าไปกักว่าอภิปรายไปก่อน
แล้วจะรอตอบแล้วจะมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับ
คือท่านต้อง ตั้งข้อกล่าวหา อย่างรุนแรงไปเลย
ว่าเขาประพฤติมิชอบ ทุจริตอย่างไรประพฤติมิชอบอย่างไร
ใช้อำนาจหน้าที่อย่างไรแสวงหาผลประโยชน์อย่างไร
รัฐประสิทธิภาพยังไงท่านกล่าวหาแรงๆไปเลยครับ
รัฐมนตรีมีหน้าที่ชี้แจงว่าไอ้ที่ท่านกล่าวหานี่ไม่จริง
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านมัวแต่รอว่าตอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถามต่อ
อันนั้นไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจคืออภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ท่านต้องนั่ง
แรงไปเลยครับอย่าไปเกรงใจกัน
ตั้งข้อหาตามที่เรามีข้อมูลเรามีหลักฐาน
ท่านว่าไปแรงแรงเลยรัฐมนตรีมีหน้าที่ชี้แจงว่า
ที่ท่านกล่าวหามาจริงหรือไม่จริงเพื่อจะอะไร
เพื่อจะลงมติไม่ไว้วางใจ เพราะว่าการยื่นยติเนี่ย
เราไม่ต้องการรัฐมนตรีที่อยู่ในรายการ
ที่เราลงมติไม่ไว้วางใจเนี่ยบริหารต่อไป
ก็คือจะเอาออกนั่นแหละครับ เพราะนั้นทำไทยอย่างไรว่า
ข้อมูลที่เรามีอยู่ เขาประพฤติมิชอบอย่างไร
ไร้ความสามารถยังไงทุจริตยังไง
ท่านว่าตรงเลยนะครับอย่าไปรอว่า
พอรัฐมนตรีตอบมาแล้วก็เราจะมาตอบอีกที

ครับขอบคุณครับท่านประธานผมสุรเชษฐ์ประวิณวงศ์วุฒิ ส
บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับก็ขอใช้สิทธิ์พัดพิงสั้นๆครับ
ผมเข้าใจประเด็นที่ท่านประธานพูดดีแล้วผมก็ มีการไม่ไว้วางใจ
กล่าวหาอะไรต่างอย่างชัดเจนนะฮะอย่างไรก็ตามหลายๆประเด็นที่
ท่านศักดิ์สยามพยายามชี้แจงเนี่ยสำหรับผมมันฟังไม่ขึ้นนะฮะ
แต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับท่านประธานเอ่อ
ท่านศักดิ์สยามบอกว่า มีหลายอย่างที่ยังไม่เข้าใจแนวคิดนี้
อย่างถูกต้องนะฮะแล้วก็อยากให้ไปประชุมที่กระทรวงนะฮะ
แล้วก็ผมก็ต้องถามนะครับจริงเรา
เราเคยคุยเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนงบหกสี่นะฮะแล้วตอนนี้ผม
ตอนนั้นผมก็บอกว่าเฮ้ยต้องไปไลฟ์สดกันเลย
นี่จะลงทุนใหญ่ขนาดนี้นะฮะเราพูดถึงเงิน ห้าจุดเจ็ด ล้านล้าน
เดี๋ยวไปกระทรวงเดี๋ยวก็หาว่าไปรับกล้วยอะไรต่างๆแล้วจริงๆก็คือ
ไม่ใช่ผมไม่ไปนะคือเขาไม่เชิญจะให้ผมเดินเข้าไปเหรอ
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้ควรจะมีการพูดคุยถกเถียง
นะฮะจะเป็นไลฟ์สดจะไปออกสื่อใหญ่ๆเรื่องต่าง
กำลังพูดถึงเงิน ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ
ท่านประธานแล้วประเด็นก็คือจะได้รู้กันครับ
ว่าตกลงผมไม่เข้าใจหรือท่านไม่เข้าใจครับ ขอบคุณครับท่านประธาน อีกท่านหนึ่งก่อนดีไหมครับท่านรัฐมนตรี ท่านมีอะไรครับเชิญครับ ขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิอุดมวิภัชสกุล ผู้แทนราษฎร
ชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับก็เมื่อสักครู่นี้ท่านก็ยังไงก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่มาชี้แจงแล้วก็ให้หลักฐานว่าโอนโอนหุ้นโอนหุ้นกันหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทจริงตามที่ผมสันนิษฐานเอาไว้แล้วก็มีหลักฐาน

เมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าให้สมาชิกอภิปรายให้ข้อมูลให้ครบถ้วนให้รอบด้าน
ซึ่งซึ่งผมก็ต้องบอกว่าจริงแล้วท่านรัฐมนตรีก็ยังตอบได้ไม่ครบถ้วน
ผมขอคำถามเดียวครับท่านประธาน คือจริงๆผมไม่ผมไม่ยุ่งนะครับ
คือมันเป็นเป็นเรื่องของท่านที่ท่านจะขายกิจการราคาเท่าไหร่นะครับแต่มันสมเหตุสมผลหรือไม่เนี่ย
โอนเงินกันก่อนได้หุ้นห้าเดือนหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าประชาชนตัดสินได้เองครับ
แต่คำถามเดียวของผมครับคือ
เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านเอาเงินไปใช้หนี้ส่วนตัวหรือใช้จ่ายซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านนะครับ
แต่ว่าผมสงสัยว่าในงบการเงินหกสิบของหจกเนี่ยครับมันมีเงินที่ให้หุ้นส่วนผู้จัดการยืมอยู่
กู้ยืมเนี่ยหกสิบเก้าล้าน แต่งบปีหกหนึ่งเนี่ย หนี้ส่วนนี้มันยังหกสิบเก้าล้านเหมือนเดิม
แต่ชื่อหุ้นส่วนผู้จัดการมันเปลี่ยนมาแล้วท่านประธานผมก็เลยอยากรู้ว่าท่านโอนหนี้ไปด้วยหรือเปล่า
ถ้าโอนไปแล้วเนี่ยก็แปลว่าท่านต้องเสียภาษีพอโอนหนี้ไปแล้วเราไม่ได้ไม่ได้จ่ายตังค์กันน่ะ ก็
ก็ต้องกลายเป็นกำไรถ้าไม่โอนมันก็ต้องไปโผล่ในบัญชี ทรัพย์สินครับ
แต่ทำไมสิ้นปีหกหนึ่งหนี้มันยังหกสิบเก้าล้านเท่าเดิมเป๊ะเลยครับก็เลยผมก็เลยสงสัยครับท่านประธานขอบคุณครับ ท่าน
ขออาศัยสิทธิ์พาดพิง ในฐานะที่ผมหนึ่งในผู้อภิปรายเมื่อวาน
แล้วก็เมื่อสักครู่ท่าน รัฐมนตรีก็กล่าวชื่อผมในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเขากระโดง
ตอนท้ายมาสรุปว่า พี่น้องประชาชนอาจเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน
กับประเด็นที่ผมกล่าวหา
นั่นหมายความว่าคนฟังเสมือนว่าข้อมูลที่ผมนำมาเสนอเป็นเรื่องเท็จ

ข้อเท็จจริงที่ผมอภิปรายเมื่อวานไม่ใช่เรื่องเท็จเอกสารจริงของราชการ
ก็คือหนังสือกรมที่ดิน สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน
ท่านรัฐมนตรียังไม่ได้ตอบเลยว่าทำไมไม่ตั้งคณะกรรมการสองชุดที่กรมที่ดิน
ผมมีคำถามสามคำถามเมื่อวาน เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นจากเอกสารทางราชการ
ทำไมท่านไม่ส่งคณะกรรมการสองชุดที่กรมที่ดินร้องขอกลับไปฟ้องศาลปกครอง
ประเด็นที่สองหมายบังคับคดีของนายเอที่ท่านเอ่ยชื่อเองนะครับ
เมื่อสักครู่ว่านายสุภวัฒน์นี่นะครับ ที่ท่านบอกเองว่าเป็นเพื่อนท่าน
ท่านยอมรับ ครับ ผมถามว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลย เพิ่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
หลังจากผ่านไปแล้วสองปีกว่าประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องจีนเหมือนกัน
ไม่ใช่เรื่องเท็จครับ ผมถามว่าหนังสือของสำนักงานอัยการ
ความเห็นของอายการที่ให้เพิกถอนที่ดินสองแปลงสามสี่หกหกกับแปด
ท่านก็ไม่ได้ตอบว่าทำไมไม่ฟ้อง

ท่านประธานครับท่านประธานครับท่าน
ขอประท้วงท่านประธานนิดนึงครับ ครับ
ผม นายคารมพลพรกลาง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนิดหนึ่ง
ตามข้อเก้า วงเล็บสาม
ของข้อบังคับประชุมสภา จริงๆท่าน

อย่างที่ท่านเรียนว่าการอภิปรายเนี่ย

ตอบคำถามผมไม่ได้ตอบแทนใครนะครับ

นี่เป็นการคนที่พูดไปแล้วก็มาพูดเพิ่มเติม

ประธานไม่ควรอนุญาตให้ พาดพิงได้ยังไงครับ

ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรให้ลุกขึ้นถามครับ

ในการพาดพิงที่เขาอาจจะเสียหาย

สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อ

ผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ

ประเด็นที่หนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีกรุณาตอบว่า

ปวิแพ่งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้านั้น

คือที่ผมอภิปรายไปเนี่ย

การรถไฟแห่งประเทศไทย

ผู้บุกลุกในที่ดินที่เขากระโดงเนี่ย

จำนวน ห้าพัน ไร่

ไม่ใช่ฟ้องเฉพาะสี่ไร่ห้าไร่

ก็ต่างกับที่ ท่าน
ก็เป็นประชาชนอยู่ใกล้บ้าน

ชื่อนายวิรัตไม่บอกนามสกุล ไม่ต้องครับครับ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่า

เป็นการฟ้องที่ดินทั้ง ห้าพัน ไร่
เรื่องนี้ท่านอภิปรายไปแล้วใช่ไหมครับ

การโอนหุ้นนะฮะ

เรื่องการเงินโดยรับมาก่อน
วันโอนหุ้นประมาณสักยี่สิบวัน

ซึ่งจะต้องมีหลักฐานแสดงคือวันที่ ยี่สิบหก

ไม่ได้มีช่องในช่องดังกล่าว
ซึ่งอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะฮะ

ไม่ได้โอนกันอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง

คือท่านบอกว่าประมูลประมาณเท่าไหร่เป็น

ท่านรัฐมนตรีจะตอบไหมครับ

ก็มีท่านรัฐมนตรีพาดพิงมานิดนึงฮะ

ก็ถ้าไม่ชี้แจงก็เดี๋ยวจะเสียหายครับ
ผมผมเคารพคำตัดสินของศาลนะฮะ
เบื้องต้นนะครับผมมงคลกิจสุขสินธารานนท์เนี่ย
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อ

ผม ไม่ก้าวล่วงคำพิพากษาของศาล
ที่ ท่านรัฐมนตรีสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย

ซึ่งผมมองว่าเจตนารัฐมนตรีเนี่ย

ที่สั่งให้การรถไฟเนี่ยฟ้องกรมที่ดิน

แต่ผม ติ่งนิดนึงฮะว่า

อยู่ในที่ดินในข้อพิพาท
และอาศัยอยู่ในที่ดินแห่งนี้

การกระทรวงคมนาคมของประเทศไทยเนี่ย

จากที่ดินข้อพิพาท

ก่อนคำพิพากษา

กรณีแรกก็คือท่านสุรเชษฐ์นะครับที่

ถ้ายังไงก็ขอเชิญอีกครั้งหนึ่ง

กรณีท่านประกรณ์วุฒิที่ถามเรื่องงบดุลนะครับ

ผมเองเนี่ยนะครับได้
ขายหุ้นไปนะครับตั้งแต่

เรื่องที่ดำเนินการของหจก.

หจกอันนี้ก็ท่านท่านประกรณ์วุฒิ

ส่วนกรณีที่สามนะครับท่านหลีวาเมาะนะครับ

ไปตั้งคณะกรรมการอะไรพวกนี้นะครับ

ปรึกษาหรือแล้วนะครับว่าสิ่งที่

คือการใช้กระบวนการยุติธรรมนะครับ
ก็คือไป ร้องต่อสาร
ปกครองกลางนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้เรียน

ท่านกรุณารับคำวินิจฉัยไว้แล้วนะครับ

เรื่องนี้ได้เรียนแล้วว่า ทาง ผมเนี่ยครับแล้วผมคิดว่าทุก

นะครับส่วนประเด็นถัดมานะครับ

มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมขอ
ญาตท่านประธานอ่านนะครับว่า
ตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยของประมวลกฎหมายวิแพ่ง

กฎหมายนี้ว่าได้อุทธรณ์ฎีกา
และการพิจารณาใหม่ คำพิพากษาหรือคำสั่ง

กระบวนการพิจารณาของศาล ที่พิพากษา

จนถึงวันที่คำพิพากษาหรือคำสั่ง
นั้นได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขกับหรือ
เสียถ้าหากมีอันนี้ก็คือผูกพัน
นะครับเฉพาะนะครับใน
กรณีที่ มีข้อพิพาทกันนะครับ

ท่านเสียหายนะครับซึ่งจริงเมื่อวานเนี่ย ผมออกจะชื่น

ท่านอภิปรายท่านบอกว่า ผมเนี่ยยัง
ด็จอยู่นะตอนที่มีเรื่องเข้าไป

ที่ อ่านแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้า

ก็กลับเรียนท่านประธานแค่นี้ครับขอบคุณครับ